ครอบครัวของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์แม่พึ่งของเรานะคะ
ก็มีทั้งคุณไกรสอนมีทั้งลูกเพชรนะคะ
แล้วก็แฟนคลับค่ะก็เดินทางไปที่วัดภาษีเอกมัย
เพื่อร่วมพิธีบวงสวงแบบพรามค่ะ

เพื่อรำลึกถึงการจากไปของราชินีลูกทุ่งนั่นเองค่ะ
โดยในปีนี้ค่ะเป็นปีที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ
ได้มีพิธีบวงสวงยกให้เป็นเวทีพุ่มพวง
เทียบเท่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะคุณผู้ชม
เนื่องจากที่ผ่านมาค่ะแม่พึ่งเนี่ยเป็นที่รัก
แล้วก็เป็นที่กราบไหว้ของทุกคนมาอย่างยาวนาน
แล้วก็ยังมีการแจกทุนการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ทุนด้วย
ให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดภาษีเป็นปีแรกด้วยค่ะ
คุณแม่ ถึงแม้ว่าจะเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
ท่านก็เป็นคนที่ชอบให้นะครับ

ตอนนี้ทางพรามทางศาสนาก็ยกให้เป็นองค์เทวี

การศึกษาเป็นอะไรที่แม่พุ่มพวงขาดไป
และผมมองว่าท่านก็คงอยากจะให้ทุกคน
มีการศึกษาให้ให้มากกว่าท่านนะครับ

เป็นการมอบทุน ยี่สิบเจ็ด ทุน
เท่ากับครบรอบพุ่มพวงดวงจันทร์ ยี่สิบเจ็ด ปี

จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยแบบนี้ครับผม
นี่แหละค่ะให้ทุนการศึกษานะคะ
บอกเลยว่าเป็นการทำบุญที่ยั่งยืนนะคะ
เป็นการต่อยอดจริงให้น้องได้ศึกษาหาความรู้นะคะ

แต่ว่าร้องเพลงได้เพราะว่าใช้การท่องจำนั่นเองนะคะ
ก็ยังอยู่ในใจแฟนตลอดไปนั่นเองค่ะ